ไปดูเรื่องของการสร้างอาชีพสร้างรายได้กันหน่อย
เพราะว่านี่ค่ะเขามีการเลี้ยงหมูดำเหมือยซานคุโรบุตะ
เขาบอกว่าสร้างรายได้อย่างงามให้กับชุมชน

ใบตองเคยได้ยินแต่หมูดำคุโรบุตะ
อันนี้คือหมูดำเหมือยซานคุรม

มาที่นี่เลยตำบลศรีดอนชัยอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย
เขาเน้นเลี้ยงหมูที่นี่ให้มันอารมณ์ดี
เจ้าของฟาร์มหมูนะคะเขานำหมูดำเชียงใหม่พันเอฟโฟ

ซึ่งเขาได้รับการพัฒนาสายพันธุ์มาแบบเกือบสมบูรณ์
นำเอามาผสมพันธุ์กับพันธุ์เหมือยสาน นั่น
ทำให้ได้รูปร่างหมูที่สวยงามแบบนี้แล้วเนื้อหมูรสชาติดี
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะที่นี่เขาเลี้ยงหมูดำพันเหมยสารจากอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาวนะ
เริ่มแรกยังเลี้ยงด้วยอาหารเม็ดอยู่นะแต่ต่อมาเขามีการแบบว่าปรับปรุงลองผิดลองถูกอะไรอย่างเงี้ย
เขาก็เลยเลี้ยงด้วยอาหารอินซีคุณปรากฏว่าพอเปลี่ยนมาเลี้ยงด้วยวิธีการเลี้ยงแบบอินซี
หมูออกลูกดกขึ้นเนื้อหมูเองก็มีรสชาติที่ดีขึ้น
และแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้เป็นที่นิยมในท้องตลาด
มันก็จะมีแค่ที่เขาซื้อไปประกอบในพิธีกรรมต่างอะไรแบบนี้ค่ะ
เจ้าของฟาร์มเขาก็เลยมีแนวคิดที่ว่าจะต้องพัฒนาสายพันธุ์ให้เป็นพันธุ์เนื้อ
ให้มันเทียบเท่ากับหมูดำคุโรบุตะของญี่ปุ่นไปเลย เอางั้นเลย
คือไอเดียเขาดีมากนะคุณเนาะ
เจ้าของแนวคิดนี้ก็คือนี่ค่ะคุณพี่คนนี้
นางสาวพิชยาพานโรงชัยอายุสามสิบแปดปี
เธอบอกว่าเธอเคยทำงานอยู่ในบริษัททัวร์ของญี่ปุ่น
อยู่ที่กรุงเทพทำมาสามปีแล้ว
ต่อมานะตอนปีห้าแปดบริษัทลดจำนวนพนักงาน
เธอก็เลยอะกลับบ้านเกิดมา
วิธีการเลี้ยงเธอก็เลยมาเลี้ยงหมูแบบนี้
และใช้อาหารที่มันปลอดเคมีก็คือเป็นแบบอินซี
ใช้ข้าวต้นกล้วยที่ปลูกเองนี่แหละค่ะเอามาให้หมูกิน
ทำให้หมูรสชาติอร่อยไขมันแทรกอยู่ในเนื้อด้วยแล้วก็หนังบาง
แต่ต่อมาก็มีการเชื่อมโยงกับทางสิรินฟาร์ม
จนได้หมูดำคุโรบุตะเอามาผสม เอาหมูดำคุโรบุตะมาผสมกับเหมยซาน
ทำให้ปัจจุบันหมูดำที่เลี้ยงไว้ค่อนข้างจะเนื้อดีรสชาติอร่อย
เนื่องด้วยอาหารที่เลี้ยงเป็นอินซีร้อยเปอร์เซ็นต์
และเป็นหมูเกรดซุปเปอร์พรีเมียมโดยใช้ชื่อว่าหมูดำเหมยซานคุโรบุตะ
หมูดำเหมือยซันคุโรบุตะ ซึ่งมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักในระดับประเทศแล้วนะ
ปัจจุบันนะคะมีเกษตรกรที่หันมาเลี้ยงหมูดำ
แล้วก็ทำเกษตรอินทรีย์แบบนี้เยอะแยะมากขึ้นนะคะ
ส่วนวิธีการทำอาหารที่ใช้เลี้ยงหมูดำทางกลุ่มนะเขาจะให้ข้าวอินซีที่ปลูกโดยไม่ใช้สารเคมีมาบดรวมกับหัวปลาแล้วก็กล้างปลานินตากแห้ง
ซึ่งอันนี้เป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ของกลุ่มด้วยทำให้ทานการสลับกลับไปกับการใช้หยวกกล้วยแล้วก็ย่าเนเปียที่ปลูกเองจะไม่มีการใช้อาหารเม็ด เหมือนแต่ก่อน
และนี่แหละที่เขาเรียกว่าเป็นเกษตรกรยุคใหม่ที่เน้นการทำเกษตรแบบอินทรีย์และควบคุมคุณภาพจนเป็นสินค้าเกรดพรีเมียม
ปัจจุบันนี้การทำการเกษตรไม่ใช่แค่ว่าอยากทำแล้วทำคุณต้องต้องการแบบพัฒนาแล้วก็ต่อยอดและหาตลาดที่ตรงตามความต้องการและได้ปริมาณและได้ราคาด้วย

ดำแบบนี้ไม่ต้องไปต้มพะโล้เลยนะดำอยู่แล้ว
เอาไปแบบว่าทำชาบูเนื้อเขาอร่อยเขาบอกอย่างนี้
ค่ะหนึ่งไอเดียการสร้างอาชีพการพัฒนาต่อยอดเนาะเหมือนเรื่องนี้